ส่วนเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องในนัดพิเศษนะครับก็จัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในจังหวัดระยองก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
ฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ ก็เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง
ภาครัฐนี่ให้การสนับสนุนเลยนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัด
หลังจากที่มีข่าวว่าทหารอียิปต์นั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่สองคู่นะครับ ก่อนเกมก็มี การผ่านจุดคัดกรอง
วัดอุณหภูมิเช็คอินผ่านแอปไทยชนะทำตามขั้นตอนมาตรการทุกอย่างสวมหน้ากากก่อนลงสนาม
ส่วนแฟนบอลเข้าชมเกมได้ครับหนึ่งในสี่ของความจุคือไม่เกิน สองหมื่น คนในสนามแล้วนะครับ
ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับเกมการแข่งขันเนี่ยก็เป็นเกมของทีม วี วี ไอ พี ครับ
ของรัฐบาลนำโดยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สวมปลอกแขนกัปตันทีมพร้อมด้วยนายโชตราชูครับ
นำโดยเต๋าสมชายเข็มกลัดกัปตันเทียมรวมถึงจักรพันธ์พรใสปลีกจากราชบุรีด้วยครับ
ปรากฏว่าทีมรวมดาราครับชนะไป ห้าต่อ สาม
ก็ได้ประตูจากคุณเกวรินทร์ครับแล้วก็คุณกิกดนัยนะครับ
เหมาคนละสองลูกแล้วก็อีกหนึ่งประตูครับมาจากคุณปาประดนนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประตูนั้นได้จากคุณคณวัฒน์จันลาวันนะครับ
ที่ได้อาตูเบนาเดสกุญสือชาวบราซิลประเดิมคุมทีมเป็นเกมแรก

เกมนี้ก็มีแฟนบอลบางส่วนนะครับเดินทางเข้ามาชมในสนามจำนวนหกร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ซึ่งปฏิบัติตามมาตรการของสบคด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ
แล้วก็นั่งเว้นระยะห่างตามบล็อกที่จัดเอาไว้ให้
ผลการแข่งขันก็เป็นชนบุรีชนะไปสามต่อหนึ่งครับ
ประตูที่ได้นะครับก็เป็นระยองนำก่อนจากจุดโทษของทางวรุษสัพโสครับนาทียี่สิบเจ็ด
แล้วก็สุวัสดิ์จันบุญภาเกาหลังของระยองทำเข้าประตูตัวเอง
นาที ห้าสิบสอง ปิดท้ายอีกหนึ่งลูกนะครับก็จะเป็นทาง นพยศพลเยี่ยมนะครับนาทีเจ็ดสิบ
หลังจบเกมนะครับทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าพอใจ
ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สบค.
หากว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ไทยลีกนั้นจะแข่งในเดือนกันยายน

โดยกระทรวงนั้นจะออกคู่มือการแข่งขันในคราวต่อไป
สำหรับกีฬาชนิดต่างที่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันได้
ภายใต้มาตรการที่สบคนั้นเป็นผู้กำหนดครับ